วันไหลก็ยังมีที่คุณชนะบอกเดี๋ยวจะพาไปดูงานวันไหลที่บางแสนกันค่ะ
ว่าวันนี้เขาเริ่มจัดงานวันแรกแล้วนะคุณผู้ชม
สนุกสนานขนาดไหนมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันจ้า
เตรียมงานกันก่อนเลย
นี่ไม่ใช่ตัวอย่างหนังทานฟอร์เมอร์นะคะ
ไม่ใช่นะนี่คือบรรยากาศวันเตรียมงานของประเพณีวันไหลบางแสน
ที่บริเวณชายหาดบางแสนนี่แหละค่ะจังหวัดชนบุรีนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็พากันมาทำการเตรียมพื้นที่

โดยมีการเตรียมจัดงานตั้งแต่บริเวณหลังวงเวียนปลาโลมาค่ะ
ไปจนถึงซอยสามบางแสนสายล่าง
ตลอดเส้นทางนี้บอกเลยว่าโอ้โห
นักท่องเที่ยวจะได้พบกับความสนุกสนาน
และความสวยงามสิ่งที่น่าสนใจแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอน
นี่แค่เตรียมงานยังยิ่งใหญ่ขนาดนี้
แล้วก็นี่คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี่เขาจะมีการสร้างพระเจดีไซน์
เป็นรูปทรงต่างให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรูปประสาทหรือว่ารูปกรุงเก่า
ตามประวัติศาสตร์ที่มีมานานเป็นร้อยปีนะคะ
พี่เจ้าหน้าที่แต่ละคนเนี่ยโอ้โหตั้งอกตั้งใจร่วมมือกันร่วมแรงกันมากก่อ
เพื่อให้งานชิ้นนี้ออกมาสวยงามแบบที่เห็นนี่แหละ

นอกจากนั้นก็ยังมีการจัดเตรียมกิจกรรมต่างรวมถึงร้านค้าสินค้าพื้นบ้าน
จำหน่ายขนมพื้นเมืองให้นักท่องเที่ยวเลือกซื้อเลือกอิ่มเลือกช็อปเลือกชิมกันตลอดเส้นทางงานเลยจ้า
เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมเขายังมีการเตรียมพื้นที่ไว้สำหรับเป็นสถานที่ในการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

นี่ต้องสนุกสนานแน่เลยสำหรับงานวันไหลที่บางแสนนี้นะจ๊ะ

วันนี้อย่างที่บอกค่ะเริ่มความสนุกสนานวันแรกนะเขาเริ่มกันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะยาวไปจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ
ใครที่ยังไม่จุใจกับสงกรานต์บ้านเราอ้าวอย่ารอช้าไปต่อกันเลยงานประเพณีวันไหลบางแสนชลบุรี
เดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศความสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่าวันไหลบางแสนเนี่ยเขาจัดสองวันก็คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ สิบหก สิบเจ็ด
วันนี้เจ็ดสิบแปดเมื่อวานนี้กับวันนี้ด้วยแล้วก็เกาะล้านก็จะมีสิบเจ็ด
แปด ต่อแล้วก็มีพัทยาไปจนถึงเนี่ยสิบเก้ามิถุนเมษาเนี่ยแหละค่ะพระประแดงต่ออีก
ไปกันเถอะวันไหลยาวมากเยอะมากไหลกันไปเรื่อย
มันมีหลายที่เขาจัดวันไหลต่อเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ไหลอย่างมีสติ
ไหลไป เล่นให้เต็มที่ก็จริงสนุกให้เต็มที่ก็จริงแต่ต้องสนุกอย่างมีสตินะคุณผู้ชมนะ
ฝากเตือนกันเอาไว้วันไหลที่ไหนยังไงซะก็อย่าลืมเปิดเพลงนี้

ปล่อยให้ไหลไป
ปล่อยคุณลงสู่ทะเล